งกรานอากาศมันร้อนนอกจากคนแล้วเนี่ยนะคะ
สุนัขก็มีไดโนเสาร์ก็มานะจ๊ะ

โอ้โห แล้วไปสู้เขาสาดน้ำไหวไหมเนี่ย

ถ้าเจอเข็มจิ้มก็เหี่ยวเลยล่ะฮะ

เต้นกลางถนนระวังลูกไดโนเสาร์ลูก
แม้ตัวใหญ่ลูกจะไม่รอดนะเดี๋ยวโดนรถชน
เป็นไดโนเสาร์สายย่อนะคะก็มาเล่นน้ำสงกรานต์เหมือนกัน
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าพบไดโนเสาร์สายย่อบริเวณหน้าร้านขนมนายอำเภอเพชร
พิกัดพื้นที่จุดถ่ายได้ที่จังหวัดตากนะคะ
สาดน้ำกันอยู่ดีก็มีไดโนเสาร์สายโย่โผล่มาแบบนี้

เรียกรอยยิ้มและเสียงหาได้ทั่วท้องถนนเลยนะคะ

นอกจากไดโนเสาร์สัตว์ล้านปีแล้วนี่นะคะ
ก็ยังมีน้องหมาผู้น่ารัก

โดนปะแป้งซะเละเลยนะฮะ
คือทีแรกมองอยู่นานเอ๊ะอันไหนหัวไหนหาง
หัวค่ะโดนปะแป้งทั้งตัวเลยนะ

โพสต์ภาพที่ใครเห็นก็ฮาแล้วค่ะ

บอกแล้วว่าวันนี้อย่าตามมาวันหนึ่ง

แต่ถ้ามาวันนี้ก็จะโดนอย่างนี้แล้วนะจ๊ะเจ้าดริ้ง

เป็นหมาที่คนเลี้ยงเนี่ยเขาเก็บมาเลี้ยง
แล้วก็มันเนี่ยมักจะตามเจ้าของไปทุกที่เลย
เมื่อวันก่อนค่ะสงการพระประแดง
มันก็วิ่งตามขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของไป

มันก็ชอบไปกับเจ้าของแบบนี้แหละนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความสนิทสนมกัน

ถามใจตัวเองว่าเขาชอบเรา

คือเขาก็ขนดำเมี่ยมสวยงามนะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนสีเป็นทำสีขนไปเรียบร้อยแล้ว

คือเจ้าของไปไหนผมขอไปด้วย
เปียกแค่ไหนเลอะอย่างไรก็ยอมนะ
อันนี้ไปด้วยไปด้วยขอขึ้นด้วยสิ

เจ้าของก็อ้าวยอมแล้วไหม ลุยโลด
บอกแล้วนะว่าวันนี้ไม่ต้องไปด้วยวันหนึ่ง

ต้องเจอทั้งเปียกทั้งแป้งนะนะครับ